คดีนี้ว่าเก็บไว้ในใจมานาน
อดีตน้องเขยแค้นพี่เมียที่ด่าถึงบุพการี
พอสบโอกาสนะครับเข้าไปในบ้านใช้มีดปลายแหลม
แทงพี่เมียไม่ยั้งสิบแผล
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกค่ำ
คือระหว่างวันที่ สาม ตุลาคมถึง สี่ ตุลาคม
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบ
ผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวจารุณีเรียวเรืองแสงกุลนั่นเองนะครับ
ก็เหตุนี้กลายเป็นเรื่องที่ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต

ออกมายืนยันนะครับว่าผู้เสียชีวิตลูกสาวของเธอ
ไม่เคยไปด่าทอบุพการีของผู้ก่อเหตุ
จนเป็นชนวนเหตุของการฆาตกรรมโหดครั้งนี้นะครับ
ผู้เป็นแม่ก็คือนางนันทาเรียวเรืองแสงกุล
แม่ของนางสาวจารุณีเรียวเรืองแสงกุลหรือว่าเชอรี่
ที่ถูกนายกฤษณัทวีรเสียรหรือว่าอาร์ตอดีตลูกเขย
ใช้มีดกระหน่ำแทงจนเสียชีวิตภายในบ้าน
อย่างที่บอกไปเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างข้ามคืน สามถึงสี่ ตุลาคม

ด้วยการไปดูรายชื่อของคนที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ก็ไปพบว่ามีชื่อของนายกฤษณัทวีรเสียรหรือว่าอาร์ต
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพราะว่าถูกมีดบาดตามมือ
เจ้าหน้าที่ก็เลยตามไปตรวจสอบต่อนะครับ
โดยแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
และลูกสาวนอนอยู่บนชั้นสอง
ได้ยินเสียงกระจกแตกตอนแรกคิดว่าเป็นขโมยนะครับ
เมื่อเปิดประตูออกมาก็เจอกับนายอาร์ต

พร้อมกับมาถามหาว่านางสาวเชอรี่อยู่ไหน

จากนั้นลงมือจ้วงแทงเข้าไปหลายครั้งเลยนะครับ
แม้ว่าเชอรี่เองจะวิ่งหนีไปแอบในห้องน้ำชั้นล่าง
แต่นายอาร์ตก็ยังตามไปลากตัวออกมา
แล้วก็แทงเชอรี่อีกหลายครั้ง
ทั้งที่เชอรี่หรือว่าลูกสาวของแม่นันทาเนี่ย
ยกมือไหว้ร้องขอชีวิตนะครับ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมคือแม่งเล่าเหตุการณ์มันสะเทือนใจนะ
แล้วแม่บอกว่าคือพอหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
พอจับตัวในอาร์ตได้แล้วเนี่ยนายอาร์ตบอกว่า
ที่มาทำแบบนี้เพราะว่าแค้นใจ
ถูกเชอรี่ด่าทอบุพการี
เขาบอกว่าเก็บไว้ในใจมานานเก็บกฎมานาน
ชอบถูกด่าถึงพ่อถึงแม่ถึงครอบครัว

นางนันทาบอกว่าไม่เป็นความจริงนะ
แม้ทั้งคู่อาจจะมีความไม่พอใจ
ซึ่งกันและกันสะสมกันมานาน
ระหว่างพี่เมียกับนายอาร์ตเนี่ยนะ
แต่ลูกสาวไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับนายอาร์ตอยู่แล้ว
จะไม่พอใจกันแต่ว่าก็แยกกันไป

และแม่ไม่คาดคิดมาก่อนว่านายอาร์ตเนี่ย
จะกล้าลงมือแทงพี่เมีย
ทั้งที่ตัวพี่เมียเองก็รักและเอ็นดู
ลูกของนายอาร์ตมากเพราะถือว่าเป็นหลานนะครับ
ฟังเสียงของแม่ผู้เสียชีวิตหน่อยครับ
แม่ก็ได้ยินเสียงทุบสองครั้ง
แม่ก็บอกเอ้ยลี่ลี่ ขโมยเข้าบ้านเรานะลองไปดูสิ เนี่ย

น่าจะบอกเออรีบโทรศัพท์เรียกตำรวจ
ไหว้ร้องขอชีวิตยกมือไหว้เลยนะ
อย่าทำพี่นะอย่าทำพี่นะแม่เห็นกับตาเลย
แม่ก็บอกอาร์ตอย่าทำพี่เชอรี่อย่าทำเขา
พูดอย่างนี้เลยเขาก็ไม่ฟังเขาฟันไม่ยั้งชีวิตเลย
เขาก็อาจจะสะสมกันมาเป็นสิบปีแล้ว
เรื่องอย่างนี้ก็ระหองระแหงกันมาเรื่อย
แต่เขาก็อยู่คนละบ้านแต่เขาไม่เคยด่านะ
เขาไม่เคยด่าบุพการีของเขาเลย
ที่เขาออกข่าวน่ะมันไม่จริง
เชอรี่ไม่เคยด่าพ่อแม่เขา
ขณะที่น้องสาวของผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นอดีตภรรยาของนายอาร์ต
ก็เปิดเผยบอกว่าคือเลิกรากันไปกับนายอาร์ตนานแล้ว

วันเกิดเหตุประมาณสี่ทุ่มนายอาร์ตเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า
แล้วขับรถออกไปและกลับเข้ามาที่บ้านอีกครั้ง
แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
สักพักนะครับนายอาร์ตก็โทรมาถามว่าพี่สาวกลับมาจากกรุงเทพหรือยัง
ก็โทรมาถามพี่เมียแหละว่าโทรมาถามอดีตภรรยาของตัวเองว่า
พี่คุณกลับมาหรือยังกลับมาจากกรุงเทพหรือยัง
อดีตภรรยาก็ตอบไปว่าไม่รู้
แล้วก็กระทั่งมารับทราบข่าวร้ายว่าพี่สาวถูกแทง
ตัวเธอก็พยายามโทรศัพท์หานายอาร์ตแต่ติดต่อไม่ได้นะครับ
น้องสาวผู้เสียชีวิตสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องจักรยาน
พี่สาวซื้อให้ลูกของเธอ
ต่อมานายอาร์ตนำจักรยานไปให้น้องสาวที่กำลังตั้งคัน
พี่สาวของเธอรู้จึงทวงถามจนทำให้นายอาร์ตไม่พอใจ
ล่าสุดนะครับทราบว่านายอาร์ตได้กลับคำให้การว่าไม่ได้ก่อเหตุนะครับ

ก็เปิดเผยว่าเบื้องต้นนายอาร์ตก็รับสารภาพหลังจากที่ตามจับกลุ่มตัวได้
บอกว่าได้ลงมือทำร้ายร่างกายผู้ตายจนเสียชีวิตในบ้านพัก
จากช่วงที่ใช้ชีวิตกับน้องสาวผู้ตาย
มักจะถูกผู้ตายด่าถึงบุพการีบ่อยครั้งจึงเก็บความแค้นไว้ในใจ
เลิกกับน้องสาวของผู้ตายจึงหาโอกาสเข้าบ้านผู้ตายหลายครั้ง
กระทั่งสบโอกาสผู้ตายอยู่ในบ้านคนเดียวจึงขับขี่รถจักรยานยนต์
ค้อนตีตะปูและมีดปลายแหลมยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตร
บุกเข้าไปก่อเหตุนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งแล้วฮะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พกอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน
โดยได้นำตัวนายอาร์ตไปฝากขังที่ศาลจังหวัดขอนแก่นขอนแก่นนะฮะ
พร้อมคัดค้านการประกันตัวครับ